กลับมาช่วงนี้นะคะพาคุณผู้ชมไปดูความทุกข์ร้อนของชาวบ้านที่จังหวัดเลย
ที่มีอาชีพเป็นพ่อค้าแม่ค้าขายลอตเตอรี่นะคะ
เขาบอกว่าตอนนี้เขาทุกข์ใจมากเพราะโดนหลอกค่ะ
มีคนที่เป็นเพื่อนบ้านนี่แหละมีอาชีพค้าลอตเตอรี่เหมือนกัน

ตอนแรกค่ะห้างวดเริ่มตั้งแต่สิงหานับไปเลยห้างวด

พ่อค้าแม่ค้าเขาก็ดีใจนึกออกไหมฮะ
หลังจากนั้นสองงวดก็คืองวดที่ผ่านมาหนึ่งพฤศจิกากับสิบหกตุลา
เอ้ามันไม่ได้ดังเช่นเคยอะทำไมอะ
พอไปตามจากคนที่เอามาขายเนี่ยเขาบอกว่าเขาก็ถูกยี่ปั๊วเนี่ย
หลอกมาเหมือนกันนะคะไม่รู้ล่ะชาวบ้านบอกว่าฉันไม่รู้ล่ะ
จะอ้างยังไงก็แล้วแต่รวมตัวกันเลยค่ะ
นับไปนับมาประมาณห้าสิบรายที่ถูกหลอก
นำโดยนางสาวประพัดศรอัธพรอายุ ยี่สิบเก้า ปีค่ะ
เป็นชาวบ้านที่บวกอ่างหมู่สองตะบนโคกใหญ่อำเภอท่าลีจังหวัดเลย
มาพร้อมกับชาวบ้านหมู่ห้านะคะมาพร้อมกันเนี่ย
มาแจ้งความนั่งกันเรียงแถวแบบนี้ค่ะ
นี่คือความทุกข์ร้อนนะบอกว่าคุณตำรวจช่วยฉันหน่อยได้ไหม
เป็นตำรวจสพท่าลี่นะคะก็เล่าเรื่องราวแบบที่ฉันเล่านี่แหละ
ให้ฟังค่ะตำรวจเขาก็เลยต้องมีการตรวจเอกสารหลักฐานต่าง
ที่มาแจ้งความเราไปถามไปพูดคุยกับตัวแทนชาวบ้าน
ชื่อว่าคุณประพัดศรนี่แหละบอกว่า เล่าให้เราฟังบอกว่า
ก่อนหน้านี้ผู้หญิงคนหนึ่งชื่อว่านางคำเปี่ยง
มากับลูกชายซึ่งก็เป็นชาวบ้านในท้องที่เดียวกันนั่นแหละค่ะ
อ้างบอกว่ามีลอตเตอรี่ราคาถูก
ถูกกว่าท้องตลาดมาขายให้ในราคาใบละ เจ็ดสิบสามถึงเจ็ดสิบห้า บาท
คุณถูกกว่าท้องตลาดต่อใบห้าบาทเลยนะ
นั่นแปลว่าเขาจะได้ส่วนต่างกำไรบวกขึ้นมาใบละห้าบาท
คนที่รับซื้อจากนางคำเปียงเนี่ยค่ะ
ก็เลยทำให้ชาวบ้านเนี่ยเอ้ากำไรเยอะขึ้นแบบนี้
ฉันก็เอาสิยุคเศรษฐกิจแบบนี้ใช่ไหม
แล้วก็เอาไปขายต่อคือใบหนึ่งก็ไม่ต่ำกว่าแปดสิบนะ
ยิ่งรวมชุดเนี่ยเดี๋ยวนี้ก็ยิ่งแพงนะ

ทีนี้นางคำเปี่ยงตอนแรกนะตั้งแต่เดือนสิงหาคมหกสอง
นับไปห้างวดก็ส่งดีแล้วค่ะ

กระทั่งสองงวดหลังคืองวดประจำวันที่สิบหกตุลาคม
กับงวดประจำวันที่หนึ่งพฤศจิกายนที่ผ่านมาสดร้อนเนี่ย
หายไปไหนอะ ทำไมไม่มีลอตเตอรี่มาส่งตามที่ตกลงกันไว้อะ อืม
คำเปียงบอกว่าฉันก็ถูกยี่ปั๊วที่สั่งซื้อลอตเตอรี่โกงเหมือนกัน
ชาวบ้านก็เลยบอกว่าไม่เชื่อนะไม่เชื่อนางคำเปียงนะคะที่สุดแล้ว
ตัดสินใจไปที่โรงพักตอนแรกเนี่ยตำรวจก็ไม่ได้ให้แจ้งความนะ
ลงบันทึกประจำวันไว้เป็นหลักฐาน
เพื่อเรียกตัวนางคำเปียกมาเจรจากลายเกลี่ยกับชาวบ้าน
แต่นางคำเปียงบอกว่าเดี๋ยวจะจ่ายเงินคืนให้เป็นงวดงวดงวด
จนแล้วจนรอดก็ยังไม่ได้คืนค่ะ
ทีนี้ชาวบ้านเขาก็เลยบอกว่าไม่เอาแล้ว

เปลี่ยนใจกลายเป็นแจ้งความดำเนินคดีตามกฎหมายนะคะ
ทีนี้ตำรวจว่าไงพันธุ์ตำรวจโทคงกระพันธ์
วงคำกริจทรัพย์เป็นพนักงานสอบสวนสพท่าลี่บอกว่า
ตอนนี้อยู่ระหว่างรวบรวมหลักฐานแล้วก็สอบปากคำชาวบ้าน
เพื่อพิจารณาว่าสิ่งที่นางคำเปี่ยงทำเนี่ย
พฤติกรรมพฤติการแล้วก็หลักฐานต่าง
เข้าสู่เข้าข่ายเรื่องของการช่อกง
หรือไม่อย่างไรแต่ว่าเบื้องต้น
คุณผู้ชมคะมูลค่าความเสียหายไม่น้อยนะ
ล้านบาทนี่ไงคุณผู้ชมชาวบ้านก็กลายเป็นเหยื่อนะลักษณะคล้ายแชร์แม่มณีแต่อัน
เป็นลอตเตอรี่คือหลอกให้อยากแล้วจากไปหลอกด้วย

ถูกไหม ใช่แล้วคนเราเนี่ยหาวิธีมาหลอกคนอื่นเนี่ย
หลากหลายไปเรื่อยเพราะฉะนั้นระมัดระวังนะคะอะไรที่มันดูแล้วทำให้รู้สึกว่า
มันง่ายเกินไป ได้เงินง่ายเกินไปเนี่ยระมัดระวังไว้ก่อน ค่ะ